ข้องมีรูปร่างคล้ายตะกร้ามีเชือกสะพายใช้เดินเก็บปลาที่ติดกับดัก
เวลาจับปลาใส่ข้องไม่ต้องเปิดฝาข้องเพราะปากข้องซึ่งมีรูปทรงเหมือนปากหม้อดิน
ที่คอคล่องจะทำเป็นงาแซง คือรูปกรวยแหลมปล่อยปลายเป็นซี่ไม้ไผ่ไว้ปลาจะกระโดดออกมาไม่ได้
ข้องมีหลายรูปทรงเช่น ข้องยืนคล้ายโอ่งน้ำก้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม
บางท้องที่สานฆ้องเป็นรูปทรงแนวนอนเหมือนรูปเป็ด เรียกว่า ฆ้องเป็ด
หรือมีลูกบวบทำด้วยไม้ไผ่พยุงให้ลอยน้ำได้เรียกว่าข้องลอย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน